ว่าท่านเจ้าวาดวัดตึกที่จังหวัดนนทบุรีท่าน
ได้แจ้งมายังทางวัดแจ้งกับทางญาติโยมว่าพระครูประหลัดมานิตธรรมธีโรท่านอายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับยี่สิบเอ็ดพรรษา
ท่านเป็นเจ้าวาดวัดตึกที่นนทบุรีท่านมรณภาพแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็ได้เคลื่อนร่างของท่าน มาประกอบพิธีที่วัดทันทีนะครับท่านผู้ชมครับมาประชุมเพลิงนะฮะ
พระครูประหลัดมานิดเนี่ยท่านอาภาษณ์ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
อาภาษณ์ตั้งแต่สิบเก้ากรกฎาคม ตอนนั้นมีอาการลักษณะเกี่ยวเรื่องของเลือดออกในลำไส้
แล้วก็มีอาการทางกระเพาะด้วยทางโรงพยาบาลก็ตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าควบคู่ไปด้วย
ท่านเพิ่งมารับตำแหน่งได้ยี่สิบเจ็ดวันนะฮะ ท่านไม่ได้รับกิจนิมนต์ที่ไหนเลยนะครับช่วงโควิด
ใช่ท่านไม่ได้ไปไหนเลยแต่ท่านไปตลาด

เพราะญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเยอะ
นี่วันนี้ฝนตก พิธีประชุมเพลิงหลวงพ่อนะฮะท่านไปบินทบาทอย่างเดียว ใช่ค่ะ
เพราะว่าญาติโยมเยอะลูกศิษย์ลูกหาเยอะ
ท่านก็อ้าวญาติโยมจะได้ทำบุญกัน
ก็เลยคาดว่าจะติดโควิดมาจากช่วงออกไปบินทบาทไปรับบาทหรือเปล่า

ก็พระนั่งเกล้าเขาบอกผลมาก่อนว่าพระนั่งเกล้าเขาบอกผลมา ก่อนว่า ตรวจว่าเป็นเลือดออกในกระเพาะ พระ นั่งเกล้าตรวจ
แล้วคราวนี้เขาเลยตรวจโควิดไปเลย ก็เลยผลเลยออกมาเป็นโควิด
ครับเราเราทราบผลเมื่อวันที่เท่าไหร่พี่พอจำได้ไหม
ทราบผล หลังจากนั้นสักวันสองวัน ประมาณ
ใช่ เพราะว่าเขาตรวจเลือดออกในช่องท้องก่อน

แล้วก็มาสวอปทีหลัง ว่าได้เจอเชื้อโควิดอยู่ในตัว
ก็คือหลวงพ่อก็ยังพักรักษาตัวที่พระนั่งเกล้า ใช่ครับ ใช่ค่ะ

พอเลือดในกระเพาะมันหยุดปุ๊บเขาบอกดีขึ้น
คุยได้อะไรได้ก็ปกติ
แล้วพอมาอีกวันหนึ่งเขาบอกว่าหลวงพ่อแกไม่ไหว

นี่ฮะโควิดนะครับทุกผู้ชมครับวันนี้จ้าวาดวัดตึกจังหวัดนนทบุรี
ท่านมรณภาพ ก็ออกไปบิณฑบาตนั่นแหละ ค่ะ ใช่ไหมครับไปบิณฑบาตอยู่ที่ตลาด
แล้วก็ไปอยู่ที่เดียวค่ะแถวคือเชื่อว่าท่านก็ท่านก็คงตั้งใจมุ่งมั่น
อยากจะทำกิจของสงฆ์ใช่ไหมฮะไปให้ญาติโยมได้ใส่บาทกัน
ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นช่วงเวลานั้นหรือเปล่านะ นะคะก็อาจจะคาดว่าเป็นแบบนั้น
ครับคนในวัดก็ให้ข้อมูลมาแบบนี้อะเนาะเพราะว่าท่านก็ไม่ได้ไปไหนจริงจริง ครับ